คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
มีผู้ชายคนนึงอายุสักห้าสิบหกสิบมาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะ
พกมีดเอาไว้ในกระเป๋าเดินเข้าไปในหมู่บ้าน
เข้าบ้านหลังนั้นทีเข้าบ้านหลังโน้นที
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัว
เพราะกลัวว่าจะมาขโมยของหรือเปล่ามาลักทรัพย์หรือเปล่า
แต่เรามีภาพค่ะที่ผู้ชายคนนี้เข้าไปในบ้านหลังนึง
แล้วบ้านหลังนี้เลี้ยงสุนัขเอาไว้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
นี่ค่ะคือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะหน้าบ้านหลังหนึ่งริมถนนปากท่อสายเก่า
ตำบลท้ายหาดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามผู้ชายคนนี้ค่ะเห็นไหมคะ
ในมือเขาถือเหมือนไม้อะนะคะ แล้วก็พยายามจะเปิดรั้วบ้านของนางนันทา
อายุห้าสิบสี่แต่บ้านหลังนี้เลี้ยงสุนัขเอาไว้สุนัขเห่ากันใหญ่เลย
ผู้ชายคนนี้เลยถอยออกไป ตัวเจ้าของบ้านเดินออกมาดู
ผู้ชายคนนี้ยังพยายามจะเปิดประตูนะเจ้าของบ้านต้องดันประตูเอาไว้
ตะโกนเรียกให้คนในบ้านมาช่วยหลังเกิดเรื่องนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ย
เดินไปเปิดประตูห้องแถวที่อยู่ข้างทางหลายหลังมากไปหยิบถังน้ำมารื้อมาค้น
ไปนั่งอยู่หน้าร้านจนลูกสาวของคุณนันทากลับมาบ้านนะคะ
พอรู้ว่าผู้ชายที่ก่อเหตุเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเดินตามไปดูนะ
ว่าเขาทำอะไรเนี่ยเขามีปัญหาอะไรเนี่ย
ผู้ชายที่ก่อเหตุคนนี้ไปนั่งอยู่หน้าร้านขายหมู
แล้วพยายามจะขโมยรถจักรยานยนต์ของร้านขายหมู
นี่ แต่ขี่ไปไม่ได้ เพราะเจ้าของเขาหยิบกุญแจหนีเข้าบ้านไปแล้วเขากลัว ครับ
ตัวคุณกันนิกาลูกสาวของคุณนันทานะคะบ้านหลังที่เราให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะคะ
ถามผู้ชายคนนี้เลยว่าอะไรเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าพฤติกรรมคุณแบบนี้
สรุปคือผู้ชายคนนี้พูดจาวกไปวนมาพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
ชาวบ้านก็เลยมามุงดูเหตุการณ์กันเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สรุปคือตำรวจจับกุมผู้ชายคนนี้ได้นะคะชื่อว่านายรุ่งเรืองอายุสามสิบเก้าปีมีมีดอยู่ด้วยหนึ่งเล่ม
บอกว่าป่วยจิตเวทขาดยาแล้วจำบ้านตัวเองไม่ได้เลยเดินเปิดบ้านไปเรื่อยไม่รู้บ้านหลังไหนเป็นบ้านของตัวเอง น่ากลัวนะ